วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีกลุ่มคนเป็นผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เพื่อน
คือสามคนนี้จะเรียกแท็กซี่จากแถวทองหล่อไปตรงซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่คุณผู้ชม
ปรากฏว่าระหว่างนั้นเห็นป้ายทะเบียนของแท็กซี่เนี่ยมันเป็นสีขาวดำ
ก็เลยพูดกับคนขับไปนะพูดกับโชเฟอร์แท็กซี่ไป
บอกพี่รถพี่ผิดกฎหมายนะ หลังจากนั้นโดนล้อมเลยครับ อา
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยคือตอนที่กลุ่มผู้เสียหายอยู่ในแท็กซี่คันที่ถูกต้องแล้วนะ
คือคันใหม่แล้วนะเพราะว่าเป็นป้ายเหลืองดำ
แต่คันแรกที่เขาไปมีปัญหาด้วยเนี่ยเป็นป้ายขาวดำครับ
แล้วฝั่งป้ายขาวดำก็ไม่พอใจ ยกพวกมาล้อมรถไว้เลย โอ้โห
คนในรถเขาก็ถ่ายคลิปไว้เขาก็กลัวไงข้างนอกก็บอกว่าไงลงมาตัวตัวดิลงมาเลยดิ
แล้วนี่กลางเมืองคุณผู้ชมข้างบนเนี่ยคือรถไฟฟ้า
บี ที เอส แถวทองหล่อครับสถานีทองหล่อนี่เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ผ่านมา ยี่สิบแปด กรกฎาคมแถวทองหล่อใช่ ปะ
หลังเกิดเหตุแล้วหนึ่งในกลุ่มผู้เสียหายก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ขอความเป็นธรรมตั้งคำถามว่า
นี่เราอยู่ในประเทศที่มีแท็กซี่ผิดกฎหมายไม่พอใจผู้โดยสารถึงขนาดเรียกพวกมารุมทำร้ายผู้โดยสารครับ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวก็ไปเจอหนึ่งในกลุ่มผู้เสียหายครับชื่อคุณการเขาเล่าให้ฟังนะ
ผมกับแฟนแล้วก็เพื่อนเนี่ยสามคนเนี่ยนะวันนั้นเรียกแท็กซี่จากซอยทองหล่อสิบสองจะไปซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่
แต่ว่าโดนปฏิเสธครับก็หันไปเห็นเอ๊ะป้ายทะเบียนมันเป็นขาวดำนี่ก็เลยบอกกลับไปที่โชเฟอร์แท็กซี่คันนั้นว่า
พี่พี่รถพี่ผิดกฎหมายนะป้ายขาวดำอะ เพียงเท่านั้นนะฮะโชเฟอร์แท็กซี่ลงมาลงมาจากรถจะเอาเรื่อง อืม
ลงมาจากแท็กซี่คันผิดกฎหมายของเขานี่แหละ แต่ตนเองเนี่ยก็คือคุณการไม่อยากมีเรื่องก็เลยไปโบกอีกคันหนึ่ง
ซึ่งเป็นแท็กซี่ที่ถูกกฎหมายครับ ปรากฏว่าแท็กซี่ฝ่ายคู่กรณีไปเรียกพวกมา
แล้วก็มาล้อมเลยไม่ให้ไปไหนครับฟังคุณการผู้เสียหายหน่อยครับ
ผมก็บอกเขาพี่รถพี่ผิดกฎหมายนะ เขาก็เลยโกรธก็เลยลงมาที่จะหาเรื่องเรา
ที่เขาบอกให้เราขอโทษขอโทษเรื่องอะไร
ขอโทษเรื่องผมชูนิ้วกลางใส่เขา

แล้วตอนนั้นเห็นว่าเสียงคนบอกให้ขอโทษขอโทษทำไมเราถึงไม่ขอโทษ
พี่แท็กซี่ผมก็บอกให้ผมขอโทษเขา
แต่ทำไมผมถึงต้องขอโทษคนที่กระทำความผิด
แล้วก็ปล่อยให้เขาลอยนวลไป
แล้วแท็กซี่เถื่อนก็ยังวิ่งกันลอยหน้าลอยตาท้าทายกฎหมาย
เราให้ฟังสองฝั่งแล้วกันคุณผู้ชมฮะ
ฟังฝั่งของผู้โดยสารที่เป็นผู้เสียหายไปแล้วนะ
แล้วแท็กซี่คู่กรณีล่ะว่ายังไง

รถแท็กซี่ที่ขับเนี่ยหมดอายุ
ก็เลยมาขับรับลูกค้าผ่านแอปแทน

เพราะว่ารอลูกค้าจากแอปอยู่
แต่ฝั่งโชเฟอร์แท็กซี่ก็ยอมรับนะว่า

แถมชูนิ้วกลางใส่เขาก่อนด้วย

เบื้องต้นตำรวจก็เรียกสอบกลุ่มแท็กซี่

เช่นเดียวกับกรมการขนส่งทางบกก็มาร่วมสอบสวนด้วย
ยืนยันว่าแม้จะเป็นแท็กซี่ที่ให้บริการผ่านแอป
ก็ต้องจดทะเบียนให้ป้ายเป็นเหลืองเท่านั้น
ขาวดำไม่ได้ครับคุณผู้ชม